มาดูคอนเสิร์ตกันดีกว่าเรียกว่าสองรอบเมื่อวานฟินมาก
นี่ทันไปดูรอบที่สองคุณผู้ชมเมื่อวาน

โอ้โหเรียกว่าจัดเต็มจุใจแล้วคนไปดูเนี่ย

มาเป็นแบบเทคโนโลยีโฮโลแกรมนะคะ
ก็คือเอาภาพจากที่เคยเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย

มาร่วมเฟรมบนคอนเสิร์ตด้วยคุณผู้ชม

กับเพลงยังคิดถึงกันหรือเปล่า

เอาแฟนคลับบางคนเนี่ยโอ้โหร้องห่มร้องไห้

ไปชมช็อตซึ้งใจช็อตนี้กันเลยค่ะ
ยังคิดถึงกันหรือเปล่า จำวัน
นั้นของเราได้ยินไหม หัวใจ มันสั่น ในวันที่ไกล มีคำถามในใจอยากถามเธอ
เท่านั้นยังไม่พอนะคะสี่ชั่วโมงโหเห็นไหมคะ
จัดเต็มซาร่ากับแก้มวิชินีมาในฐานะที่เป็นแฟนคลับ

ไปถึงพี่หนึ่งจักรวาลนะคะนั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์